ไปที่สาวมากความสามารถดีกว่าเป็นพิธีกรคนเก่งด้วยนะคะงานชุกงานแน่นจริง
คุณไดไดอันน่าค่ะคนนี้สวยรวยเก่งสุดยอด
โลดแล่นในวงการเนี่ยสามสิบปีแล้วนะคะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมาย

อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหหลายคนเนี่ยเห็นพี่ไดเป็นที่พึ่ง
จริง แต่หลายคน ใช่คือแบบ แกไปหน้าสดตลอดนะ
หลายคนยังไม่ค่อยได้เห็นแบบมุมน่ารักนะ
รักไงแล้วก็การพูดถึงการดูแลของตัวเองของพี่ไดเลย
พี่ไดเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเธอเนี่ยคือสาวอายุสี่สิบบวกแล้ว
นะคะที่ต้องไปพบแพทย์ทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องการดูแลหน้าตาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ธรรมชาติมันก็ใช่นะแต่การใส่ใจตัวเองก็ควรมีบ้างเหมือนกัน
แต่ถึงกับต้องขึ้นเขียงศัลยกรรมเลยไหมพี่ไดย้ำเลยนะคะ
ไม่เอาเด็ดขาดจ้ะเพราะว่าที่เห็นทุกวันนี้คือหน้าจริง
อันนี้เบ้านี้บล็อกนี้พี่ไดบอกเลยอันนี้คุณพ่อคุณแม่ให้มานะ

หมายถึงว่าหน้าหรือว่าแบบร่างกาย ทั้งสองอย่างเลย
ไม่ยอมแพ้ต่อแรงโน้มถ่วงของโลกว่าสมัยก่อนแบบแต่งหน้าเชยมากอะไรอย่างเงี้ย เออสีแบบตาฟ้าแบบฟอดฟอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วปากแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีฟ้าเนาะ ยุคนึงเราก็

นี่คือตัวแม่ไอดอลยุคนั้นเหมือนกันนะ สาวเก่งขนาดนี้อยากจะให้มีคนมาดูแลหัวใจอะเนาะเผื่อทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีคนคุย
อยู่แต่แกไม่บอกว่า เป็นใคร โอ้ก็นั่นแหละแก โอ้ไม่ต้องย่อแล้ว ตอนนี้ ไม่หัวฟูแล้ว รู้แล้วไม่หัวฟูแล้วนะคะ ค่ะ อ้าวพี่แจ็ครู้เหรอ มีตัวย่อไหมมีตัวย่อไหม มีไหมอ๋อ หัวฟูไหม
แต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกอะไรเป็นแบบตัวอย่างที่ดีของผู้หญิงยุค สี่สิบ บวกที่ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็
สวยแล้วก็เก่งงานเยอะมาก พี่ไดคืองานเยอะมากจริงๆ ใช่ค่ะถูก